ไปดูการให้ความช่วยเหลือชาวเหมืองนะครับในจีนซึ่งติดอยู่ภายใต้เหมืองครับ
ซึ่งตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วนะครับเพราะว่าทางการจีนนั้นเจาะช่องขนาดใหญ่
สามารถช่วยเหลือออกมาได้ครับ เจ้าหน้าที่กู้ภัยในมณฑลซานตงของจีน
ประสบความสำเร็จในการเจาะช่องขนาดใหญ่เพื่อจะใช้เป็นช่องทางช่วยเหลือ
นำตัวคนงานเหมืองอีก สี่ คนที่ติดอยู่ภายในเหมืองออกมาโดยใช้แคปซูลนะครับ
หลังจากติดอยู่ใต้เหมืองนานนับเดือนครับ เจ้าหน้าที่เพิ่งค้นพบว่าคนงานทั้ง สี่ คนยังมีชีวิตอยู่
ตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมา หลังจากเกิดเหตุเหมืองยิปซัมถล่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมคริสต์มาสพอดีนะครับ
ขณะที่คนงาน ยี่สิบเก้า คนทำงานอยู่ภายใน มีคนงาน สิบเอ็ด คนหนีออกมาได้
อีกหนึ่งคนเสียชีวิตอีกสิบเจ็ดคนติดอยู่ภายในครับ
ก่อนหน้านี้คนงานเหมืองได้รับความช่วยเหลือเบื้องต้นด้วยการส่งอาหารและน้ำรวมทั้งเสื้อผ้าและตะเกียง
ขณะที่หน่วยกู้ภัยก็พยายามหาทางเจาะช่องลงไปใต้เหมืองแล้ว เจ็ด ครั้ง
แต่ด้วยความซับซ้อนของโครงสร้างและความไม่มั่นคงของชั้นหิน จึงไม่สามารถปฏิบัติการได้สำเร็จ
สำหรับเหตุเหมืองถล่มครั้งนี้ส่งผลให้ผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบอย่าง
ขณะที่เจ้าของบริษัทเหมืองยิปซัมนั้นกระโดดบ่อน้ำฆ่าตัวตายในเหมืองหลังเกิดเหตุได้สองวันครับ